ทางเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์ไอ้เรื่องล็อกคอใช่ไหม
คุณผู้ชมบอกว่ามันจะมีอะไรแผ่นซีดีที่เป็นล็อกอะไรอีกชั้น

อะไรแบบนี้เขาบอกต้องหลายอย่าง
ครับผมแล้วก็ลองคิดเป็นการบ้านนะฮะ
รถทั้งหลายว่าจะทำยังไงไม่ให้คนลองรถแล้วเอารถไปเลย

เอาไปที่อุดรธานีเป็นควันหลงจากที่ท่านนายกไปปฏิบัติภารกิจ
อะไรนะ นายกอยากให้พัฒนาเยอะๆโอ้โหนายก

หันไปตอบแบบอารมณ์ดีค่ะประโยคนี้

ก็เกษียณ เกษียณให้คนอื่นมาทำนะโอ้โห
คนละเรื่องเลยครับหันหน้ากลับมา

ท่านนายกมาถนนเรียบเลยครับ

ก็สีหน้าและน้ำเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนไปเลยนะคะ

แล้วที่ทำไมเอาคลิปนี้มาเล่าอีก
ตำรวจไปจะไปบ้านผู้หญิงคนนี้ฮะ
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้คุณผู้ชม
คลิปนี้กลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียนะครับ
คนถามนะว่าสาวอุดรคนนี้ใจกล้าไปคุยกับนายกแบบนี้
เกษียณเถอะถ้า หากพัฒนาไม่ได้เนี่ยเป็นใครนะ

คนไปกดไลค์ไปกดดูสองล้านกว่าวิวแล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่พลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะนะครับ
ท่านไปปฏิบัติภารกิจที่อุดรธานีหนึ่งธันวาคม

ช่วงบ่ายก็จะไปสักการะปู่ศรีสุโธและย่าประทุมมา
ที่เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ระหว่างเดินทักทายชาวบ้านที่รอต้อนรับและให้กำลังใจนะครับ
ท่ามกลางเสียงตะโกนเชียร์นายกสู้สู้นายกสู้สู้
ปรากฏว่ามีเสียงลอดออกมาอยากให้มาพัฒนาเยอะ

กะว่าโอ้โหจะบอกเลยว่าหันไปโครงการอะไร
นายกพัฒนาไปแล้วบ้างยังไม่จบครับ
แต่หากพัฒนาไม่ได้ขอให้นายกเกษียณไปเร็ว
โอ้โหนายกหันมาแบบว่าตาถลึงขึ้นมาเลย

ผมไม่คิดว่าใครจะมาพูดแบบนี้ใกล้ท่านแบบนี้
ทีมข่าวไปพูดคุยกับผู้หญิงในคลิปชื่อน้องหญิงฮะ

เรียนจบมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ

แล้วกลับมาเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่อุดรบ้านเกิด
รับบอกว่าหลังจากทราบข่าวนายกมานะ
จะมาคำชโนธเนี่ยตัดสินใจเลย
ขี่จักรยานยนต์จากบ้านมากับน้องอีกสามคน
อยากจะมารอพบนายกรัฐมนตรี
ขี่มาไกลตั้งยี่สิบห้ากิโลเมตรมอเตอร์ไซค์นี่ไม่ใช่น้อยนะนะฮะ
ยืนยันว่าไม่ได้เตรียมคำพูดมาล่วงหน้า

แต่ที่พูดออกไปคืออยากให้นายกเนี่ย
รับรู้ความรู้สึกของทั้งคนเชียร์

ท่านยิ่งจะต้องรับฟังประชาชนรุ่นใหม่

รับฟังเสียงของประชาชนทุกคนทั่วประเทศค่ะ
ไม่ใช่แค่คนกลุ่มเดียวค่ะ
คือทุกคนรับหลังลุงตู่กล้าพูด
แต่ว่าจริงแล้วต่อหน้าเราก็สามารถพูดได้ค่ะ
ถ้าลุงตู่มาที่นี่หนูเป็นคนพูดหนึ่งคน
แต่ถ้าไปจังหวัดอื่นมีอีกหนึ่งคนพูด

มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมันจะทำให้ทุกคนกล้าพูดกันทุกคนนะคะ
ที่เป็นที่โจทย์จันทร์กันนะครับคุณเขียนมาสอนคุณผู้ชมฮะ
ก็คือมีรายงานออกมาว่าตำรวจในท้องที่เนี่ย
ติดต่อไปที่น้องหญิงบอกเดี๋ยวจะไปขอพบที่บ้านได้ไหม
น้องหญิงไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า

เป็นเป็นคุณเขมมาสอนคุณเขมมาสอนกลัวไหม
ก็กลัวเป็นเราเราจะสงสัยก่อนเลยว่า
ฉันทำผิดอะไรหรือ ทำไมตำรวจต้องมาหาฉันถึงบ้าน นั่นไง
ใช่ก็เลยไม่ให้ไปไม่ให้ตำรวจไปบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาอย่างนั้นเชิญน้องหญิงมาที่โรงพัก
มาทำประวัติไว้
ทำไมต้องทำประวัติอันนี้ผมก็สงสัยส่วนตัว
ใช่เพราะอะไรเพราะว่าใช้คำพูดที่ไม่ส
แต่ทุกคำเป็นคำสุภาพทั้งหมดเลยนะคะ

แต่ว่าท้องที่เนี่ยทำเองอาจจะแบบเดี๋ยวอีกหน่อยภายภาคหน้า
อาจจะมีวิ่งออกไปเดินออกไปแล้วไปพูดอีก
มาเช็คดูซิว่าใช่คนเดิมหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้

นึกว่าจะจบแล้วที่อุดรยังไม่จบฮะ
เพราะน้องก็บอกว่าน้องไม่ได้เกลียดนายกนะ
น้องแค่อยากจะสะท้อนเสียงของประชาชนเท่านั้นเองนะคะ คุณผู้ชมคะ